กลับมาในช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของการประกวดภาพยอดเยี่ยมของสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
คือมีพิธีเปิดแล้วแล้วก็มีภาพสวยในวงการกีฬาส่งเข้ามาประกวดเยอะมาก
วันนี้เขาแถลงข่าวว่าเดี๋ยวจะตัดสินยังไงก็บอกกันไปด้วยถูกไหมครับ
ซึ่งการประกวด ภาพยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็จัดขึ้นที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ค่ะ
ก็มีพิธีเปิดไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เองนะคะก็ได้รับเกียรติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
นายวิทยาศักดิ์โคสุรัตน์เป็นประธานในพิธีค่ะแล้วก็มีนายไพฑูรย์ชุติมากรกุลนะคะ
นายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาร่วมงานด้วยการประกวดมีสี่ประเภทด้วยกันนะคะ
ประเภทแรกคือภาพถ่ายยอดเยี่ยมแต่ว่าประเภทนี้จะต้องลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เท่านั้น
ส่วนประเภทที่สองคือภาพถ่ายประเภทสปีริตยอดเยี่ยม ไม่จำเป็นต้องตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ก็ได้
แต่ว่าต้องสื่อความหมายของความเป็นสปีริตให้ชัดเจน
อันนี้ก็คือเป็นภาพสวยแอคชั่นสวยอย่างนี้ดีกว่า
ส่วนประเภทที่สามนะคะก็คือภาพโทรทัศน์ยอดเยี่ยมค่ะ
แต่ว่าประเภทนี้ต้องเป็นผลงานของช่างภาพจากสังกัดสถานีโทรทัศน์
ส่วนประเภทสุดท้ายประเภทที่สี่นะคะก็คือภาพโทรทัศน์ดิจิทัลยอดเยี่ยม
ก็คือช่องทีวีดิจิทัลทั้งหมดสามารถส่งเข้าประกวดได้นะคะ
ซึ่งในสามประเภทแรกก็มีผู้ที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน สิบสาม ผลงานด้วยกัน
ผู้ที่ชนะเลิศนะคะก็จะได้โล่พร้อมกับเงินรางวัลสามหมื่นบาท
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะได้โล่พร้อมกับเงินรางวัล สองหมื่น บาท
รองชนะเลิศอันดับที่สองได้โล่พร้อมกับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
แล้วก็มีรางวัลชมเชยอีกสิบรางวัลรางวัลละ สามพัน บาท
กำลังใจชั้นดีนะครับให้กับคนทำงาน
ขณะที่เงินรางวัลในการประกวดภาพโทรทัศน์ยอดเยี่ยมก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือในประเภทที่สี่นะ
ผู้ที่ชนะเลิศก็จะได้โล่พร้อมกับเงินรางวัล สองหมื่น บาท
รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก็ได้โล่เหมือนกันนะคะ

แล้วก็รองชนะเลิศอันดับที่สองได้โล่พร้อมกับเงินรางวัลห้าพันบาท
ซึ่งงานก็จะมีไปจนถึงวันอาทิตย์นี้ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ
โดยในงานนอกจากจะมีภาพข่าวกีฬาสวยมาให้ได้ชมกันแล้ว
ก็ยังมีนิทัศกาลเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์นักกีฬาค่ะ
ก็มีของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และก็ในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัววชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
อกจากนี้มีซุ้มบริจาคสมทบทุน
ก็คือใครที่ไปก็สามารถดูภาพสวยได้
ชมนิทัศกาลได้และอยากจะช่วยเหลือ
ครับเป็นช่องทางในการทำบุญนะครับ
อยู่ตรงนั้นแล้วก็ได้ติดตามฝีมือ
ของนักข่าวสายกีฬาช่างภาพสายกีฬาทุกคนนะครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันในข่าวอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับ